พูดถึงเรื่องวงเรื่องไหว้เป็นความชงความเชื่อ
ใช่พูดถึงเรื่องราวของความเชื่อคุณผู้ชมค่ะ
แต่อันนี้บอกนิดนึงว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เพราะว่าแหมเขาบอกกันว่า
สามีเนี่ยผู้ชายเนี่ยมักจะเป็นช้างเท้าหน้าของบ้าน
ถ้าภรรยาคนไหนเชื่อฟังปฏิบัติตามมีแต่เจริญขึ้นเจริญขึ้นทั้งนั้นเลย
เหมือนบ้านนี้เลยภรรยาท่านหนึ่งนะคะเป็นชาวจังหวัดสมุทรสงคราม
เชื่อฟังคุณสามีมากถึงให้ทำให้ตัวเองรอดตายแบบปฏิหารวุดหวิดเลยค่ะ

คือเมื่อวันก่อนช่วงนี้ฝนมันตกหนักลมก็แรงนะคะ
ต้นมะพร้าวล้มมาทับบ้านของนายจีรวัตรเดชวงศา
อยู่ที่หมู่สองตำบลบางพรมอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม
เดชะบุญคุณค่ะไม่มีใครอยู่บ้าน
เพราะว่าทุกครั้งที่นายจิรวัตรออกไปทำงานเนี่ย
จะบอกกับภรรยาไว้เสมอเลยว่า
เมื่อเกิดมีลมพายุลมแรงโหมกระนำอะไรมาเนี่ยนะ
อย่าอยู่ในบ้านเด็ดขาด
ให้ออกไปอยู่นอกบ้านหรือว่าไปอยู่บ้านเพื่อนก่อน
เพราะว่ากลัวต้นมะพร้าวมันจะล้มทับบ้านของตัวเอง
มาวันนี้ค่ะคุณภรรยาบอกเลยว่าโอ๊ย
เป็นเพราะว่าเชื่อคุณสามีนี่แหละถึงได้รอดตายมาได้นะคะ
โดยตัวเองไปอาศัยอยู่ในปั๊มน้ำมันใกล้บ้าน

ประมาณกี่โมง ประมาณสักสามโมงกว่านี่แหละหนูว่า ลมมันหยุดแล้วหนูวิ่งไปอยู่ปั๊มแล้ว
เพราะว่าแฟนสอนแล้วว่าถ้าเกิดอยู่บ้านลมแรง
หนูก็ไม่เคยอยู่ในบ้านหนูจะไปอยู่ปั๊มอยู่แล้ว

เชื่อฟังคุณสามีได้ดีมากเลยเห็นไหม
เชื่อฟังคุณสามีเนี่ยไม่แบบ
ไม่มีอะไรที่คุณสามีเขาไม่หวังดีกับเราหรอก

นะแต่คุณสามีก็ต้องเชื่อฟังคุณภรรยาด้วย

บอกแล้วก็ไม่เคยจะเชื่อไม่เคยจะฟัง

มันเกี่ยวกันมีคนเล่ามาให้ฟัง
แล้วว่าแบบ
พอเห็นถ้าคุยกับผู้ยงผู้หญิงแล้วคุณภรรยาไม่เชื่อ

มันไม่เกี่ยวกับต้นมะพร้าวล้มทับบ้านเลย

ทางเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางพรม

ในการซ่อมแซมส่วนที่เสียหายให้กลับมาอยู่ได้นะคะ
เชื่อคุณสามีไว้ไม่เสียหายนะจ๊

ดีแล้วล่ะครับให้สามีเป็นช้างเท้าหน้า
บางทีก็เป็นช้างเท้าหลังบ้างเอา
เอาเป็นว่าเดินไปเคียงข้างพร้อมกันจะดีกว่านะ
หรือว่าคุณภรรยาอาจจะเป็นงวงช้างก็ได้

งวงช้างก็ไม่เท่าไหร่เป็นงานี่ดิ

ได้คุมช้างเลยดีกว่า